ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการฐานอากาศการันตีบอกว่ายังไงก็คุ้มค่ากับงบประมาณที่จัดซื้อมาค่ะ
ยืนยันว่าระบบระบบในการตรวจรับนั้นมีความละเอียดไม่ซ้ำรอย
เรื่องเครื่องยนต์มีปัญหาแน่นอนนะคะ
จำนวนสองเครื่องจากทั้งหมดสี่เครื่อง
แล้วก็แสดงความยินดีกับนักบินกองทัพอากาศ หก คน
และนักบินสาธารณรัฐเกาหลีที่ทำการบินนำส่งเครื่องบินทั้ง สี่ คน ที่กองบิน สี่ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งผู้บัญชาการทหารอากาศบอกว่าเครื่องบินชนิดนี้ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลก
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
ในตัวเครื่องบินก็มีศักยภาพพอที่จะปฏิบัติภารกิจอื่นของกองทัพอากาศได้ด้วย
ส่วนเรื่องความกังวลว่าเครื่องยนต์จะมีปัญหาไหม

และทางเกาหลีก็ได้เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ให้
ส่วนการการันตีระบบต่าง
ทางเกาหลีก็มีการการันตีประมาณสองปี
และต้องรายงานปัญหาหรือข้อบกพร่องต่าง

ยืนยันว่ายังไงไม่มีการสับเปลี่ยนนำเครื่องยนต์ไม่ดี
สวมรอยขายให้กับไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ฟังเสียงของผู้บัญชาการทหารอากาศหน่อยค่ะ
ผมเรียนว่าเครื่องยนต์เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องใหม่หรือเพิ่งผลิตเลย
แปด เป็นเครื่องยนต์ที่แปดที่ใช้กับเครื่องกริพเพน จึง

อย่างไรก็ตามถ้ามีข้อข้องเกิดขึ้นเนี่ย

เพราะเครื่องบินมันไม่สามารถไปจอดจอดพักได้
นี่เป็นเป็นมาตรฐานการปฏิบัติของการบินปกติว่า
เพียงการตรวจเช็คเจอข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อย

สำหรับการพัฒนากำลังพลให้มีความพร้อม

เข้ารับการฝึกบินกับเครื่องบินที่สาธารณรัฐเกาหลี
ขณะนี้นักบินสำเร็จหลักสูตรครูการบิน
ทั้งหกคนมีชั่วโมงการบินกว่าพันชั่วโมง
พร้อมปฏิบัติภารกิจกับเครื่องบินทันที
เมื่อเครื่องบินได้รับการส่งมอบและก็บรรจุประจำการค่ะ